เจ้าของบ้านก็เชื่อว่าน่าจะมาให้โชคค่ะ

โอ้โหแล้วตัวยาวด้วยนะสามเมตรครึ่งค่ะ
เหลือมตัวนี้ยาวกว่าสามเมตรครึ่ง
ชาวบ้านบอกมาให้โชคเด้อเพิ่นมาให้โชคให้ลาบ
ลูบหัวสักขนาดนั้นดูสิ เออดูเอ็นดูเชียว
เขาเชื่อว่าพี่เหลือมเนี่ยมาให้โชคให้ลาบนะคะ
โดยเจ้าของบ้านก็คือนายสุภาพเหมือนอินอายุหกสิบเก้าปี
รูปตัวรูปหัวงูเหลือม
เขาเชื่อว่ามันมาให้โชคแม้ว่ามันจะเขมือบไก่ในเล้าพี่เข้าไปแล้ว
เกือบหมดแล้วก็ตามเป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลนะคะ
ถือว่าทำทานให้กับเจ้างูเหลือมได้อิ่มท้องกันไป
ทีมข่าวเราก็ถามอ้าวแล้วจะมาให้โชคให้ลาบยังไงล่ะดูยังไงล่ะคุณลุง
นั่นสิลุงหัวเราะอย่างมีความสุขบอกว่า
เรื่องโชคเรื่องตัวเลขจะไปดูบนงูได้ยังไง
ถ้าใครอยากมาอยากรู้เนี่ยให้มาที่บ้านเลขที่แปดสิบหกหมู่เก้า
อยู่ตำบลสามพร้าวอำเภอเมืองอุดรธานี
ก็ยังไงก็ปล่อยให้งูคืนสู่ธรรมชาติไปนะคะ